รู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออกพยายามจะลืมตาพยายามจะดิ้นเหมือนเขากึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนผีอำเนี้ยคุณแจ๊ค แต่พอเขาลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเห็นน้องเพนนะคะนั่งทับอยู่ที่ท้องเขา
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันทาง YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและ
เลือกนักเล่าท่านนี้เพราะเขามีวิธีการเล่าที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
และที่สำคัญเรื่องของพี่เขาเรื่องของเขาดาร์กและสนุกตื่นเต้นทุกเรื่องครับ
พี่ปลาจ๊ะเอ๋ครับสวัสดีครับพี่ปลาครับ

มาเป็นแขกรับเชิญของสถานีผีดุของเราอีกหนึ่งครั้ง
ปลาก็จะมีวิธีการเล่าของพี่ปลาที่แต่ละเรื่องที่ประสบพบเจอมาต้องบอกว่าโอ้โห
บางเรื่องมันก็ดำดิ่งบางเรื่องมันก็ดาร์กไปเลย
อย่างเช่นเรื่องราววันนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกันแค่ชื่อเรื่องคุณผู้ชมฮะ
จิตเดรฉาน อันนี้ก็ถือว่าดาร์กแล้วนะ

ในขณะที่เขากำลังรู้สึกว่าเขาอยากคุยกับใครสักคนนึงเนี่ย
ประมาณย้อนไปเมื่อสิบวันที่แล้วเขาได้ใช้เฟสออตานทักอินบล็อกมาหาพี่
โดยการที่บอกว่าพี่ปานหนูติดตามพี่นะคะแต่ว่าหนูมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
ทีนี้คำแรกที่เขาทักมาเนี่ยค่ะคุณแจ๊คก็คือเขาพูดทำนองว่า
เขาอยากฟังเรื่องเราพูดมากกว่าคือเหมือนเล่าอะไรก็ได้ให้หนูฟัง
รู้สึกว่าหนูสบายใจอืมทีนี้ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยค่ะ
ด้วยด้วยว่าเหมือนที่ใครติดตามพี่อยู่จะทราบว่าพี่อาจจะมีจิต
สัมผัสหรือว่าเห็นสิ่งลี้ลับได้อย่างเงี้แต่อาจจะเห็นด้วยตาเนื้อ
แต่ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะสิ่งที่พี่สัมผัสได้คือพี่ได้ยินเสียง
เหมือนใครอะสวดมนต์อยู่ข้างเขาอืมก็เลยได้ถามน้องเขาไปว่า
อ่าตอนนี้น้องอยู่กับใครคะเขาบอกหนูอยู่คนเดียวค่ะ
พี่ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมพี่ได้ยินเสียงเหมือนสวดมนต์
แต่เสียงสวดมนต์เนี่ยมันมาจากวิทยุหรือว่ามาจากมือถืออะไรหรือเปล่า
เขาก็นิ่งไปคือเสียงเขามันดิ่งไปเลยค่ะณเวลานั้นพี่ก็เลยบอกว่า
มันมันอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือถามเขาว่าน้องน้องกลัวผีไหม
เขาก็ยิ่งเงียบหนักไปอีกสักพักเสียงเขาก็ร้องไห้ขึ้นมาอืม
บอกพี่หนูกลัวจนหนูไม่ไหวแล้วตอนนี้อืมก็เลย
เรื่องราวเนี้ยเกิดขึ้นค่ะคุณแจ๊คค่ะทีนี้ขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติน้องแล้วกันนะคะ
ก็คือน้องคนนี้ชื่อน้องเทียนอ่าแล้วทีนี้พอระหว่างที่คุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเทียนบอกว่าพี่เห็นอะไรอีกไหมหลังจากนั้น
พี่ก็บอกว่าพี่เห็นเหมือนเงาดำอะมันเป็นจิตที่มาว่าเหมือนอยู่ข้างเขา กับเสียงสวดมนต์
พอเราได้พูดถึงตรงจุดนี้ค่ะคุณแจ๊คมันทำให้เขารู้สึกว่า
เขาอยากมีใครสักคนหนึ่งที่เขาสามารถจะคุยได้
ยังอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พี่มั่นใจว่าเขาคุยโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรเลย
พี่เริ่มคุยกับเขาตอนห้าทุ่มครึ่งระยะเวลาจากห้าทุ่มครึ่งถึงตีสามเนี่ย
โดยเรื่องราวที่เขาพูดคุณแจ๊คคือมันฟังอาจจะไม่ได้เป็นศัพท์หรือว่าสับสนอะไรก็แต่
เราเอามาเรียบเรียงใหม่แล้วก็เรื่องนี้ พี่ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วด้วยว่าพี่จะนำเรื่องนี้เข้ามาเล่าได้ไหม
เขาก็อนุญาตที่จะให้มาเล่านะคะแต่ว่าเฟสที่น้องติดต่อมาเนี่ยเป็นเฟสอวตารคือ
อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเท่าไหร่ค่ะเรื่องนี้ก็คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว
น้องคนนี้สมัยก่อนก็คืออยู่ทางต่างจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งแล้วกันนะคะ
เขาเป็นคนที่เขาบอกว่ายอมรับว่าตอนวัยรุ่นของเขามันคนใจแตก
ก็คือเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเกเลอะไรอย่างเงี้ยก็เที่ยวด้วยความที่จบมต้นแล้วก็ไม่ได้อยากเรียนต่อ
พอเขาไม่ได้อยากเรียนต่ออย่างนี้แม่เขาเองก็คือมีพ่อใหม่
เหมือนกับว่าเขาโตกับครอบครัวที่ค่อนข้างบ้านแตกแสลกขาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวเขาก็ตอนนั้นอ่า
ด้วยความที่ว่ายังอยากมีเงินอยากมีรายได้รักสนุกอะไรอย่างนี้
ได้ไปรู้จักเพื่อนอยู่คนหนึ่งเพื่อนผู้ชายคนนี้พี่ขอใช้คำว่าน้องวุฒิละกัน
ค่ะน้องวุฒิเนี่ยเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลใน จังหวัดหนึ่ง นะคะ ด้วยด้วยว่าเพื่อนของคนเขาคนนี้ได้ชักชวนกันว่าเฮ้ยถ้าอยากมีรายได้เนี่ย
มาทำงานกับพ่อเราสิพ่อเราอะจะมีรายได้กับกับน้องเทียนคนนี้น้องเทียนก็ตัดสินใจบอกว่า
มันงานสบายสบายเงินก็เยอะแล้วแถมทำงานกับผู้มีอิทธิพลด้วยอย่างน้อยเนี่ย
แทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยน้องก็เลยตัดสินใจที่จะบอกแม่ไปว่าเออ
ไปอยู่กับบ้านเพื่อนตรงนี้ พอไปถึงอะคุณแจ๊คคือครอบครัวของน้องวุฒิเนี่ย
เบื้องหน้าเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลแต่เบื้องหลังอะเขาเรียกว่า
ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาอืมเบื้องหน้าจะมีเขาเรียกว่านักบุญหรือว่าการทำทานต่างต่าง
เยอะแยะมากมายไปหมด ใช่ คือฉากหน้าชอบทำบุญ ให้คนเห็นว่าเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรโม
ชอบช่วยเหลือคน แต่ฉากหลังเขาอาจจะทำธุรกิจสีเทาบางอย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตัวพี่เองเนี่ยก็สะเทือนใจก็คือ ธุรกิจสีเทาตรงนี้ยังไม่พอ
เท่ากับว่ามีการรวมทุนของผู้ระดับหลายมีชื่อเสียงหลายท่านในในจังหวัดนั้นนะคะ
อาจจะไม่ได้ครอบคลุมมากอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาต้องการที่จะชอบเด็กอืม
คือเด็กสาวที่อายุสิบสี่ถึงสิบเจ็ดประมาณเนี้ยอืม
เขาจะเค้นหาเด็กกลุ่มเนี้ยมาโดยการที่ให้พวก เอ่อ นายใหญ่หรือผู้มีอิทธิพลแบบเนี้ย อืม
ทุกครั้งที่ได้ไปเนี่ยน้องก็จะได้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะสูง
เคสเนี่ยก็ได้แบบเต็มใจบ้าง
เคสไม่เต็มใจบ้างเหมือนกับเป็นการล่อลวงไปเพื่อที่จะไปให้กับสิ่งกับผู้ใหญ่แบบเนี้ย
ครับจนมีอยู่วันหนึ่งน้องเทียนเนี่ยได้มีโอกาสแบบว่าเอ้ยถ้าหาเด็ก
ไม่เกินสิบห้ามาได้อีกครั้งนึงเนี่ยเขาจะให้เงินตอบแทนที่ที่มากพอ
กับเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดอย่างนี้ค่ะคุณแจ๊คหาเงินขนาดนั้นมันค่อนข้างที่จะหายาก
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคงอยากที่จะเอาผู้หญิงมาหายให้กับนายเขา
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจกลับไปบ้านบ้านแม่เขาคือที่เขาทำงานอยู่อะค่ะ
กับบ้านแม่มันอยู่คนละที่กันอืม
เขาก็เลยกลับไปหาแม่เขาแม่เขาก็อยู่กับยังอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่เขาเป็นคนที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร
กลับไปหาแม่แม่ก็บอกว่าคือโทษนะคะคุณแจ๊คคือแบบว่ามาทำไมอะไรประมาณเนี้ย
เพราะปกติไม่เคยอยากจะกลับมาบ้าน ตัวคุณเทียนเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกแม่ว่าตัวเองมาทำอะไร
ครับก็นึกขึ้นได้ตัวเองอะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งคือเป็นเด็กสาวใสเลยแหละค่ะ
พี่ขอใช้ว่าน้องเพนแล้วกันน้องเพนเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนรุ่นเดียวกันกับน้องเทียน
แต่น้องเพนเนี่ยก็คือพอจบแล้วตัวเองได้เรียนต่อส่วนน้องเทียนคือไม่ได้เรียน
ทีนี้พอด้วยความที่สองคนนี้ค่ะคือมาเจอกันตอนนั้นเป็นจังหวะที่น้องเพนอะ
กำลังที่จะมี puppy love ก็คือเพิ่งอกหักใหม่ใหม่อืม
ด้วยความที่คว้างแล้วก็ไม่กล้าเล่าให้ครอบครัวฟังว่าตัวเองเนี่ย เจออะไรมาหรืออกหักอะไรเงี้ย
พอได้มาเจอเพื่อนเก่าจังหวะนี้ค่ะเหมือนปรึกษากัน
ปรึกษากันน้องเทียนก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวไปปรับทุกข์กันไหม ครับ
ชวนกันไปปรับทุกข์ที่ร้านอยู่ร้านหนึ่งแต่ระหว่างที่ปรับทุกข์เนี่ยมันธรรมดาแล้วค่ะ
เวลาคนที่อกหักหรือฟิลอะไรประมาณนี้อยากดื่ม
ซึ่งน้องเพนเนี่ยดื่มไม่เป็นน้องเทียนขยันขยอที่จะให้น้องเขาอะดื่ม
สุดท้ายน้องก็ดื่มด้วยความที่อาการมืนเมาอย่างเงี้ยอืม
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพากลับไปส่งที่บ้าน
แต่น้องเทียนเนี่ยไม่ได้พาน้องเพนกลับไปบ้าน
ถ้าเขาว่าพาน้องเพนไปบ้านผู้ใหญ่คนท่านนี้ ครับ
ไปถึงก็ได้เอาเอาให้กับผู้ใหญ่ท่านนี้ได้มีการกระทำชำเลาเกิดขึ้นอืม
ซึ่งระหว่างที่กระทำชำเลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่นายใหญ่ท่านเดียวคือพอตัวเองทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ส่งให้ลูกน้องต่อต่อไปอืม
ทำอยู่อย่างนี้อยู่อยู่วนเวียนอย่างเงี้ยเหมือนกับค่อนข้างที่จะอยู่ที่นั่นเลย
คือไม่ได้ปล่อยให้กลับบ้านถามพี่ได้มีโอกาสถามน้องน้องเทียนว่าซึ่งเป็นเคสแรกไหมที่ทำแบบนี้
น้องบอกว่ายอมรับนะพี่ว่ามันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้เคสแรกด้วยแต่แต่เคสเนี้ย
ค่อนข้างที่จะเซ็นสิทีฟหน่อยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ยินยอมร้อยเปอร์เซ็นต์
และที่สำคัญก็คือปกติถ้าคนอื่นเนี่ย
จะไม่มีการวนเวียนเกิดขึ้นแบบนี้อืม
แต่เคสนี้มันมีการวนเวียนของลูกน้องเข้ามาด้วย
ทีนี้พอเวลาผ่านไปอะค่ะคุณแจ๊คน้องเพนเนี่ยมีการตั้งท้องเกิดขึ้นอืม
ตั้งท้องนายผู้ใหญ่คนนี้ไม่อยากให้จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมา
ก็เลยบอกให้น้องเทียนเนี่ยพาน้องเพนไปทำแท้งอืม
พอหลังจากที่ทำแท้งมาก็คือเอากลับมาไว้ที่นี่
เนื่องจากว่ากลัวว่าถ้าปล่อยไปเลยทีเดียวกลัวร่างกายจะไม่แข็งแรง
เพราะว่าเป็นการทำแท้งที่ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร
พอหลังจากที่น้องทำแท้งไปก็ร่างกายก็ยังไม่ฟื้น
คือน้องรู้สึกว่าอยู่ด้วยอาการเขาเรียกว่าตายทั้งเป็นนะคะน้องเพนเนี่ย
ตอนนั้นความรู้สึกที่น้องเทียนพยายามจะเล่าสื่อว่าน้องคือไม่ไหวแล้ว
ก็คือพาไปไปทำอย่างนั้นแบบผิดกฎหมายเลย

เสร็จปุ๊บก็พาตัวกลับมาพักฟื้น

แล้วคราวนี้การทำแท้งเนี่ยมันไม่ได้ทำแท้งที่โรงพยาบาลหรือหมอที่เขาเรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายเท่าไหร่
เป็นหมอตำแยแถวหมู่บ้านนะคะทำให้น้องก็ยังไม่แข็งแรงก็กลัวว่า
จะมีปัญหาภายหลังหรือเปล่าก็เลยได้พาน้องเพนเนี่ย

ระหว่างนั้นน้องเพนเนี่ยอ้อนวอนทุกอย่างที่ขอให้น้องเทียนเนี่ย

คือกลับไปบ้านได้ไหมกลับไปหาพ่อแม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้
เทียนก็พยายามจะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก
ก็คือทางผู้ใหญ่ตรงเนี้ยได้เอาเงินจำนวนนึงเนี่ย

คือทางนั้นเขาไม่ได้ซีเรียสคิดว่าน้องออกมาแค่ทำงาน
ทีนี้อาจจะน้องเจอปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออะไรหลายอย่าง
คือหลังจากทำแท้งไม่ได้มีการหาหมอเกิดขึ้น
น้องก็เลยทนความรู้สึกนี้ไม่ได้คุณแจ๊คครับ
มีอยู่วันหนึ่งน้องเทียนบอกว่าคืนนั้นน้องยอมรับว่าน้องอะเมา
ขึ้นมาตอนเช้าจะเข้าไปดูน้องเพนว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
ระหว่างที่จะเปิดประตูเข้าไปอะค่ะน้องใช้กางเกงยีนตัวเองอะ
ผูกคอตายตรงที่ลูกบิดประตูของบ้านหลังนั้น อืม
คือภาพที่น้องเห็นสุดท้ายคือสภาพน้องอะ
ตั้งใจที่อยากจะยังไงก็คืออยากจะเสียชีวิตมากเพราะสภาพคือนั่งยังยังนั่งอยู่แล้วก็นั่งคอพับลง
นั่นคือภาพสุดท้ายที่น้องบอกว่าน้องรู้สึกตกใจกับความรู้สึกนี้ทีนี้
หลังจากนั้นตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยส่งกลับศพกลับบ้าน
เท่ากับว่าเหมือนกับน้องอะฆ่าตัวตายเองทำงานไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้
คดีตอนนั้นพี่ขอไม่พูดถึงต่อจากนี้นะคะ พอพอไปหลังจากนั้น
ธุรกิจตรงนี้ของผู้มีอิทธิพลตรงเนี้ยมันมีการคลี่คลายที่โตขึ้นหรือไปย้ายไปอยู่ที่อื่น
ถ้ากับว่าลูกชายของผู้มีอิทธิพลท่านเนี้ยโดนส่งไปอยู่ต่างประเทศ
แล้วตัวน้องเทียนเองอะเริ่มไม่มีที่อยู่ ก็ไม่มีที่อยู่
ถามว่าตอนนั้นน้องรู้สึกเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าหนูก็แย่นิดนึง
ก็คือหนูเนี่ยไม่มีงานทำเพราะทำงานแบบนี้มาตลอด
ก็เลยอยากไปตั้งหลักโดยการที่กลับไปอยู่ที่บ้านก่อน
พอกลับไปอยู่ที่บ้านก็คือเท่ากับว่าบ้านของน้องเนี่ยสองคนเนี่ยอยู่ใกล้กัน
แต่ระหว่างที่กลับไปถึงบ้านเนี่ยเขาบอกว่าจากแม่เขาที่แข็งแรงปกติอะค่ะ
แม่เขาเริ่มมีอาการป่วยแต่มีอาการเหมือนปวดท้องบ่อย
มีอาการปวดท้องไปหาหมอหมอกันทัศาว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ทุกครั้งที่ที่มีอาการเนี้ยคุณแม่ของน้องเนี่ยค่ะ
คุณแม่ของน้องเทียนเนี่ยจะมีเลือดไหลทางนี้ตลอด
ซึ่งโดยที่หาใส่ไม่ได้ด้วยผู้หญิงวัยแบบตอนนั้นน้องบอกว่าแม่ของน้องเนี่ย
อยู่ประมาณสักอายุสี่สิบกว่าเพราะว่าแม่มีอายุหนูมีลูกอายุน้อยใช่ไหมคุณแจ๊ค
พอเขาบอกว่าทุกครั้งที่ปวดท้องก็จะมีประจำเดือนไหลเกือบทั้งเดือน
ไปหาหมอหมอก็ให้ทานั่นทานี่จนมีอยู่วันหนึ่งคือตกเลือดค่อนข้างที่จะหนัก
คุณแม่ของน้องนะคะแล้วก็ร้องโวยวายบอกว่า
มึงหนีไปอีเทียนมึงหนีไปมึงอย่ามาอยู่ที่นี่นะคะก็คือเขาพูดประมาณเนี้ย
ไอ้เทียนมึงหนีไปมึงอย่ามาอยู่ที่นี่ น้องเทียนบอกว่าตอนนั้นหนูตกใจมาก
นั่งจับมือแม่แม่กลับจับมือหนูแน่นมากเลยว่าทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้
หนีไปมึงอยู่ที่นี่เขาจะเอามึงตายแน่นอนอะไรประมาณนี้
พอคุยอย่างนั้นเสร็จสักพักแม่ของน้องเทียเนี่ยเหมือนกับใช้คำว่าหัวใจวายคุณแจ๊
แล้วก็เสียชีวิตอืมพอเสียชีวิตตอนนั้นพ่อพ่อเลี้ยงตัวเองเนี่ย
คือด้วยความที่พ่อเลี้ยงเป็นคนที่เขาเรียกว่าติดเหล้าขาวด้วย
ติดเหล้าติดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มามาอะไรมากน้องด้วยความที่แบบว่าไม่มีที่พึ่งอะค่ะ
คือตอนนี้จะไปไหนก็ไม่ได้ก็จำต้องอยู่ที่นี่ก็มีงานศพเกิดขึ้น
พอหลังจากงานศพเผาไปแค่สามวันตัวน้องมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ตัวตลอด
ซึ่งน้องคิดว่าตอนนั้นน่ะคือเป็นแม่ของตัวเองแต่แปลกใจตรงที่ว่า
ความรู้สึกที่อยู่ใกล้ตัวน้องเนี่ยมันมาทุกครั้งพร้อมบทสวดมนต์
แล้วตัวเองคิดว่าเอ๊ะทำไมบทสวดมนต์เนี่ยมันฟังแล้วมันเป็นเสียงที่น่ากลัวมาก
แต่ทำไมมันไม่เย็นหรือไม่อบอุ่นเหมือนเสียงแม่ตัวเองครับทีนี้ระหว่างที่เรื่องราวเนี้ยเกิดขึ้น
ก็อยากที่จะไปอยู่ที่อื่นก็เลยได้บอกพ่อเลี้ยงว่าจะไม่อยู่ละ
พ่อเลี้ยงเลยใช้วิธีไหนอันนี้พี่ก็ไม่ขอพูดถึงลึกไปกว่านั้นบอกว่า
อย่าไปเลยตัวเองเนี้ยมีวิชาคมที่จะดูแลน้องเทียนเนี้ยได้อืม
เทียนก็ด้วยความที่เชื่อใจว่ามันคงไม่มีอะไรเลวร้ายคือพ่อเลี้ยงจะต้องดูแลตัวเองได้ ครับ
อยู่ไม่นาน พ่อเลี้ยงเนี่ยกระทำชำเลาน้องเทียน
มีอะไรกันจนน้องเนี่ยตั้งท้องขึ้นมา
น้องตั้งท้องขึ้นมาน้องรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นคือน้องโดนทำร้ายร่างกายจากพ่อเลี้ยงด้วย
โดยการที่หลอกว่าเนี่ยถ้าพ่อเลี้ยงไม่กระทำไม่ไม่ไม่ทำร้ายร่างกายเนี่ย
รู้ไหมผีอาจจะมาทำร้ายร่างกายแทนอืม
คือคือเหมือนกับแบบว่าเป็นการป้องกันลูกเลี้ยง
แต่มีวันหนึ่งพอน้องตั้งท้องขึ้นมาพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายจนน้องอะแท้ง
อืมน้องก็เลยคิดว่าน้องอยู่ไม่ได้ น้องอยากไปบวช
น้องก็ตัดสินใจบอกพ่อว่าหนูอยากไปบวชนะหนูไม่อยากอยู่แล้ว
แต่ทั้งทั้งที่ว่าเหตุการณ์เนี้ยพ่อเขาไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะไปบวช
ก็เลยหนีไปบวชไปบวชชีน้องบอกว่าหนูบวชชีคืนแรกค่ะคุณแจ๊ค
ระหว่างที่ตัวเองกำลังนั่งสวดมนต์สมาธิอยู่หัวค่ำน้องบอกว่าน้องสวดไม่ได้เลย
คือมีเสียงสวดมนต์แข่งกับน้องตลอดเวลา
คือจะเสียดสวดอยู่ข้างหูแล้วจะเดินวนอยู่อย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นไม่เห็นเป็นตัวว่าเสียงนี้มาจากไหน
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือคืนคืนที่สองที่น้องบวช
น้องบอกว่าระหว่างที่น้องกำลังนั่งสมาธิอยู่น้องมีความรู้สึกว่าบทสวดนั้นอะ
อยู่ข้างหน้าแต่เป็นบทสวดที่มันข้างหน้าแบบเหมือนแนบชิดที่หน้าค่ะ
พอน้องลืมตาขึ้นมาก็คือเป็นเห็นเป็นหน้าน้องเพนอะที่หน้าเขียวแบบลิ้นจุกปากอะ

คือห้อยหัวลงมา ใช่ค่ะคือน้องเนี่ยคือตกใจมากแล้วแบบ
หนูนั่งไม่ไหวแล้วพี่หนูหนูยังไงหนูก็ไม่อยู่แล้วครับ
ทีนี้พระหรือว่าแม่ชีที่นั่นก็ห้ามบอกว่าให้อยู่ที่นี่น้องบอกน้องอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ยังไงหนูก็ไม่อยู่แล้วน้องก็เลยวิ่งกลับมาทั้งชุดนั้น
ก็คืออยู่ไม่ได้คืนนั้นพอกลับมาถึงบ้านก็มาหาพ่อเลี้ยง
ไม่รู้จะไปไหนมาเจอพ่อเลี้ยงสภาพก็คือพ่อเมาอยู่
พอมาถึงเจอพ่อเลี้ยงคิดว่าเรากลับบ้านคือคงจะปลอดภัยถึงจะไม่มีเรื่องอะไรขึ้นมา
แต่พอมาถึงบ้านพ่อเลี้ยงกลับลากน้องอะ ไปกระทำทำเราณเวลานั้นเลย
อืมน้องบอกว่าน้องรู้สึกว่ามันไม่ใช่เหมือนโดนแค่พ่อเลี้ยงคนเดียว
ข่มขืนกับความรู้สึกนั้นเพราะว่าพ่อเลี้ยงออกแนวแบบสดิต
คือกระทำชำเลาแล้วก็ทำร้ายร่างกายไปด้วยพร้อมกัน อืม
บอกว่าน้องทนด้วยความทรมานมากครับทีนี้พ่อเลี้ยงก็บอกว่า
ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยวิญญาณเนี้ยจะต้องทำร้าย อืม
น้องก็เลยจำที่ต้องยอมทีนี้มันผ่านไปประมาณสักเกือบเกือบเดือน
บอกอยู่อย่างนี้น้องอยู่ด้วยความทรมานมาก
แต่เสียงสวดนั้นก็ยังดังข้างหูเขาตลอดคือเขานอนไม่ได้เลยครับ
มีวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนนะคะเขาอยากหนีไปจากตรงนี้ด้วย
ก็ไปเจอเพื่อนบอกว่าช่วยพาเขาออกไปจากตรงนี้ทีได้ไหม
เพื่อนก็เลยชวนเขาไปทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
ที่ออกไปจากที่นั่นเลยก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ทีนี้ได้ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ก็ชอบพอกันคิดว่าทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วค่ะ
มันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน
ทำงานกันปกติน้องก็เกิดตั้งคันมาอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าก็ตั้งคันกับแฟนตัวเองคิดว่าชีวิตแฮปปี้แล้ว
แต่มันมีอยู่คืนนึงเขาบอกว่าระหว่างที่เขาหลับอยู่
เขามีความรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออกเขาพยายามจะลืมตา
พยายามจะดิ้นเหมือนเขากึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนผีอำเนี่ยคุณแจ๊ค
แต่พอเขาลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเห็นน้องเพนนะคะ

เขาก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาตกใจลุกขึ้นที่ขาตัวเองมีเลือดเต็มไปหมดเลย
เท่ากับว่าน้องแท้งลูก
สามีก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าเด็กไม่อยู่แล้วนะคะ
ก็คือแท้งแล้วตอนนั้นน้องบอกว่าน้องท้องประมาณสามเดือนกว่า
พอแท้งลูกกลับมาอยู่บ้านน้องบอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาร่างกายหนูไม่แข็งแรง
คือทำงานไม่ค่อยได้แล้วถ้ากับว่าสามีทำงานคนเดียว
แต่ระหว่างที่ช่วงน้องพักฟื้นอยู่ค่ะคุณแจ๊ค
มันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งคือสามีกลับมาบ้าน
สามีบอกว่า เขาอะคือน้องเทียนเนี่ย
กำลังมีอะไรอยู่กับผู้ชายคนอื่นทั้งทั้งที่น้องบอกว่าน้องอยู่คนเดียว
สามีกลับมาด้วยความที่สามีเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะคะ
คือไม่ได้จะอะไรในเมื่อเห็นแบบนี้ไม่อยู่ก็ได้
ก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปเลยคือทิ้งผู้หญิงคนนี้ไว้

ตอนนั้นน้องบอกว่าด้วยร่างกายของตัวเองก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
คือทำงานก็ยังไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปไหนเริ่มไหนจะค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้
ก็เลยหอบสังขารตัวเองเนี่ยกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่งไปหาไปเจอพ่อเลี้ยง
พอไปเจอพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็สไตล์เดิมอะค่ะ
คราวนี้น้องบอกว่าน้องจะตั้งจิตเพียรโดยการที่จะไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
น้องก็เลยไปบวชพอบวชคืนแรกค่ะคืนนี้อยู่ได้แค่คืนเดียว
เขาบอกว่าระหว่างที่เขานอนอยู่มีคนพูดข้างหูเขาตลอดบอกว่าให้เขาหยิบเชือกค่ะ
คือผูกคอตายในกุฏินี่แหละ คือเขาพูดอย่างเงี้ยจนเขารู้สึกว่าเขาอยู่เขาอยู่ไม่ได้
พอมันมีอยู่วันหนึ่งคือระหว่างที่เขานอนอยู่อะค่ะเขาคือคือคืนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาจะฝืนข้ามไปให้ได้เขาบอกเขานอนอยู่
เชือกเส้นนี้ไม่รู้มาจากไหนแต่มันอยู่ที่คอเขา
เขาเห็นเท่านั้นแล้วเขาลืมตาขึ้นมาเขาเห็นเป็นเงาสีดำค่ะยืนสวดมนต์อยู่ข้างเขา
แล้วเชือกอะเหมือนจะรัดคอเขาแล้วอะ เขาลุกขึ้นแล้วก็ดึงเชือกนี้ วิ่งกลับออกจากบ้านคือคือวิ่งออกมาจากวัดอะค่ะคือมาทั้งชุดนั้นคือกลับบ้านเลย
กลับบ้านก็มาเจอพ่อเลี้ยงก็คือเหมือนเดิม จนเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหว อันนี้เรื่องราวหลังจากนั้นก็บอกว่า ตัวเขาอะทนอยู่ตรงนั้นประมาณเกือบปี
ที่อยู่กับพ่อเลี้ยงโดนวนเวียนอยู่อย่างนี้ซึ่งทำร้ายร่างกายอยู่แบบนี้
จนเวลาหลังจากนั้นหนึ่งปีเขาบอกว่าน้องเทียนบอกว่าเขาเขาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวเขามันมีแต่ ร่างกายคือบอบช้ำไปหมดทำอะไรก็ไม่ได้
น้องเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่น้องหนีออกมาจากครั้งนี้น้องก็ได้มีงานทำคือร่างกายเริ่มดีขึ้น
อันนี้พี่มองว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตคือคนเราเวลามีขึ้นมีลงอย่างนี้ค่ะมันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนจะดีขึ้น
เวลาผ่านไปก็คือหลายปีเขาทุกอย่างมันเหมือนจะคลายทุกอย่างมันเหมือนจะปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคิดว่ามันคงจบแล้ว
แต่เปล่าเลยค่ะคุณแจ๊ค คือเขาไม่ได้ติดต่อกับพ่อเลี้ยงไม่ได้ติดต่อกับใครมาทำงานพอจะมีแฟนก็จะมีปัญหาเดิมๆก็คือแฟนของเขาจะต้องเห็นว่าเขามีอะไรอยู่กับผู้ชายคนอื่นตลอดทั้งๆ ที่เขาไม่เคยทำ อืม อืม
เขาเหมือนโดนกระทำชำเราตลอด เขาบอกเขาเจ็บเขาทำงานไม่ได้
เขาเดินไม่ไหว ทีนี้ก็เลยต้องพักงาน
ระหว่างที่เขาพักงานอยู่อยู่ในในห้องอย่างนี้ค่ะ
เขาจะยินเสียงบทสวดมนต์ข้างหูเขาตลอดเวลา
สวดมนต์เป็นบทสวดที่ฟังแล้วไม่คุ้นหูเลยอืมคือเป็นบทสวดที่
ภาษาเขาบอกว่าเป็นภาษาที่ฟังแล้วมันมันมันเยือกมันเย็นเย็นมันบอกไม่ถูก
แต่มันมีอีกครั้งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขากลัวเขาอยู่ไม่ได้จริงจริง
ก็คือเขาเห็นน้องคนนี้ก็คือเห็นน้องเพนเนี่ย
กำลังถือเชือกอะยืนอยู่แล้วเหมือนกับพยายามให้เขาเดินเข้ามาในเชือกนั้นอะ
เขาบอกว่าเขาพยายามต้านกับตัวเองโดยการที่ว่าตัวเองจะไม่เดินเข้าไป อืม
เหมือนทุกอย่างมันดึงกันนะคะเหมือนมีใครผลักให้เขาเดิน
แต่ตัวเขาไม่อยากเดินเข้าไปเลยแต่เขาโดนไปโดยแบบเหมือนใครดึงเขาให้เข้าไปอะ
ทุกครั้งที่จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะดิ้งตัวเองออกมา
หลายหลายครั้งที่เป็นแบบนี้ อืม
บางครั้งเขาบอกว่าเขาเห็นน้องเพนเนี่ยคือนั่งทับตัวเขาบ้างหรือบางทีเขาหลับอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เขาเห็นผู้ชายแบบเยอะมากเป็นเงาดำๆใหญ่
กำลังมีอะไรกับเขาอยู่ตลอดเวลาครับ
เขาบอกเขาเหนื่อยเขาตื่นมาเขาทำงานไม่ได้เลยเหมือนกับตัวเองต้องมีอะไรกับสิ่งลี้ลับที่ตัวเองมองไม่เห็นว่าเป็นเป็นคนเลยอย่างเงี้ย
คืนนึงอย่างน้อยไม่ต่ำจากห้าถึงหก ตนที่กระทำชำเลาเขาอยู่แบบนี้แล้วมีน้องเพนเนี่ย
หัวเราะข้างเขาตลอดเวลา จนวันนั้นที่เขาตัดสินใจทักมาหาพี่เขาบอกว่าเขาเจ็บเจ็บมาก
คือไปหาหมอหมอก็พูดคำเดิมว่าอย่าหักโหมเรื่องการที่มีเพศสัมพันธ์
แต่น้องยืนยันว่าน้องไม่มีใครน้องไม่มีใครเลยณเวลานั้นคือน้องไม่มีแฟนด้วย
แล้วน้องทำงานไม่ได้มามานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมันมีวันนี้
น้องตัดสินใจบอกว่าน้องอยากฆ่าตัวตาย คือน้องอยู่ไม่ได้แล้วยังไงน้องต้องฆ่าตัวตาย
แต่ก่อนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะอะไรหรือสักอย่างหนึ่งมาโดนใจบอกว่าหนูอยากจะโพสต์เพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
ครับ แต่เห็นเฟสพี่เนี้ยมันเด้งขึ้นมาในกลุ่มกลุ่มหนึ่งอืม
ก็เลยตัดสินใจที่อินบล็อกเข้ามาหาพี่ในเวลาตอนห้าทุ่มครึ่งอย่างที่บอก ครับ
หลังจากนั้นพอน้องเล่าถึงนี้เสร็จ อืมน้องบอกน้องบอกว่าพี่
หนูคิดว่าการที่หนูฆ่าตัวตายไปทุกอย่างมันต้องจบ อืม
ระหว่างที่พี่ฟังฟังวันนั้นนะคุณแจ๊คมันเป็นความรู้สึกว่า พี่คงจะไม่สามารถไปยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรเขาได้หรือพี่คงห้ามบาปของใครไม่ได้ ครับ
แต่วันนี้พี่คงได้แค่บอกเขาว่าถ้าน้องคิดว่าการที่น้องจะฆ่าตัวตายวันนี้อืม
แล้วชาติหน้าน้องคิดว่ามันจะไม่มีแล้วหรือน้องตายแล้วน้องสำเร็จ

แต่ถ้าคิดว่าชาติหน้ามีจริง มันจะเป็นกรรมที่เราจะออกไม่รู้จักจบ อืม
ถ้าวันนี้น้องอยู่สู้กับกรรมที่น้องเคยสร้าง

วันนี้บทสวด น้องสวดกับเขาไม่ได้คือเวลาเขาบอกว่าเขาอยากจะสวดมนต์นะคะเขาสวดไม่ได้เลยเขายิ่งสวดร่างกายเขายิ่งเจ็บแล้วเขาเขาลืมทุกบทสวด
พี่ก็เลยแนะนำไปว่าเอางี้ถ้าน้องสวดไม่ได้ เปิดเลยค่ะ
ในช่องยูทูปหรืออะไรก็แล้วแต่เปิดเลยค่ะเปิดบทสวดแข่งกันเลยอืม
พี่ไม่ได้บอกว่าให้น้องลืมความผิดที่น้องทำไว้ คือ อืม
คือถึงน้องจะสร้างบุญวันนี้มันอาจจะลบล้างความผิดนั้นไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยมันจะช่วยบรรเทาว่าจิตใจน้องจะได้สงบลง
โอเคคุณอยากสวดใช่ไหมเดี๋ยวฉันก็เปิดสวดกันให้อยู่ใช้กรรมกันไปอยู่กันไปที่จะวันนี้
จนถึงวันที่เราจะหมดอายุไขของเราจริงจริงพี่ไม่รู้ว่าวันนั้นพี่จะพูดให้น้องเนี่ย
การกระทำนั้นได้มากแค่ไหนครับแต่ได้จะคิดว่าถ้าวันนี้เรื่องราวเหตุการณ์หรือน้องยังฟังพี่อยู่
ก็ได้คาดหวังว่าอยากให้น้องสำนึกในกรรมหรือว่าบาปที่น้องได้ทำไว้
แล้วก็เดินหน้าใช้มันเต็มที่เพื่อจะผ่อนหนักผ่อนเบาในเหตุการณ์ครั้งนั้น ครับ
คุณแจ๊คแล้วทีนี้พอระหว่างที่พอพี่คุยเสร็จ มันเป็นเหตุการณ์ที่มีความรู้สึกว่าเสียงสวดที่พี่ได้ยินอยู่ด้วยในเวลานั้นอะ
มันเริ่มเบาลงอืมพี่ไม่รู้ว่าน้องเพนเนี่ยจะได้ยินในสิ่งที่พี่พูดไหม
พี่ก็เลยพูดไปฝากน้องเพนไปว่าถ้าน้องฟังพี่อยู่พี่ไม่ได้ขออโหสิกรรมกับน้อง
พี่รู้ว่าความเจ็บปวดเนี้ยมันคงทรมานมาก อืม
น้องเจออะไรต่อมีอะไรคือเยอะแยะแต่พี่ขอเป็นเป็นแค่บอกว่าถ้าน้องจะมาทำร้ายพี่
พี่ขอให้น้องมาอยู่กับพี่โดยการที่สร้างกุศลไปด้วยกัน อันนั้นคือพี่พูดได้ทิ้งท้ายไปแล้วก็ขออนุญาตน้องคือจบเรื่องราวตอนนั้นประมาณเกือบตีสามค่ะ
ครับแต่หลังจากที่พอจบเรื่องราวไปเนี่ยพี่ยอมรับว่าคืนนั้นนะคะ
พี่ได้ยินเสียงบทสวดตลอดทั้งคืน
แต่ถามว่าตัวพี่รู้สึกเป็นยังไงไหมกับบทสวดนั้นพี่ยอมรับว่ามันก็มีบ้างเพราะว่าเป็นบทสวดที่ฟังแล้วมันเป็นภาษาที่แปลก
อืมพี่ก็เลยต้องลุกขึ้นมาเหมือนกับอ่าสวดมนต์แล้วก็ขอครูบาอาจารย์เราจะช่วยเหลือช่วยเหลือ
เราแล้วก็ช่วยเหลือน้องว่าพี่พี่จะมาสร้างกุศลกันนะทีนี้พอพอเรื่องราวเนี้ยค่ะ
ได้ผ่านมาประมาณสิบกว่าวันตัดสินใจว่าจะเอาเรื่องเนี้ยนำเข้ามาเล่า
ก็ได้ขออนุญาตน้องเข้ามาอย่างดีแล้วว่าเราจะนำเรื่องราวนี้เข้ามาเล่านะคะ
และแม้กระทั่งว่าเมื่อคืนเนี่ยวันก่อนได้สกรีนกับทางรายการว่า
จะเอาเรื่องนี้เข้ามาเล่าเมื่อคืนเสียงบทสวดเนี้ยมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมแต่มาคราวเนี้ยมาเป็นเสียงพร้อมสะอื้นคือเป็นเสียงที่แบบว่าลุก
คือเป็นเสียงที่แบบว่าสวดพร้อมเสียงร้องไห้อะคุณแจ๊ค
เมื่อคืนนะคะซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ใช่เกิดพี่ได้ยินคนเดียว
พี่ได้มีโอกาสนำเรื่องนี้ไปเล่ากับเพื่อนอยู่คนหนึ่งฟังบอกว่า
วันนี้พี่จะมาอัดรายการนะแล้วพี่จะเล่าเรื่องนี้ในรายการ
อืมเป็นการเหมือนกับแบบคุยกันเบื้องต้นเขาบอกว่าเมื่อคืนอะ
เขาได้ยินเสียงบทสวดนี้เหมือนกันเลย
แต่เป็นบทสวดที่คล้ายกันเลยก็คือเป็นเสียงบทสวดที่เศร้าแล้วก็ร้องไห้ด้วย
ครับ พอพี่จะออกมาวันนี้ค่ะรถพี่มีปัญหาตลอดทาง
คือคือจากที่รถไม่ได้มีปัญหาคือเช็คอย่างดีแล้ว
รถมีปัญหาตลอดทางการเดินทางจน ให้ ทุกอย่างดูแล้วเขาบอกว่ารถไม่เป็นอะไร
อืมพี่ก็คิดขึ้นได้ว่าโอเคถ้าอย่างงั้นน่าจะเป็นสิ่งนี้ไหม
ก็เลยได้ขอคำมาน้องบอกว่า วันนี้พี่จะมานำเรื่องราวเนี้ย
อย่างน้อยได้เป็นอุทาหรณ์ได้มาเป็นเตือนใจหลายหลายท่านหรือว่าแม้กระทั่งตัวน้องเองเนี่ย
สร้างกุศลร่วมกันในการที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับน้อง
พอหลังจากที่พี่ขอขอขออนุญาตน้องเพนอะไรนะคะ ตลอดระยะเดินทางหลังจากนั้นจนมาถึงที่
ตรงนี้พี่เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ ใช่ อืม โอ้โห อืมที่ฟังมาต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
จริงแล้วเวลาผมฟังเรื่องผีเนี่ยผมจะมีความแบบ ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาคนคนนั้นจะเจอผี
แต่เรื่องนี้ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่าบุคคลที่เขามาเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่ปลาฟัง
เขาจะเจออะไรเพราะทั้งหมดเลยมันเริ่มจากการกระทำของเขาก่อน เท่าที่ผมฟังดูมันโหดร้ายนะ ใช่ค่ะ
มันโหดร้ายเขาทำกับ คนคนหนึ่งที่เพื่อที่ต้องการที่จะเอาเงินมาแค่นั้นเองอะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่รู้ว่าการการที่ส่งคนคนนั้นเข้าไปในบ้านหลังนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปตลอดกาล
จนผลสุดท้ายเขาก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้ แล้วตัวของเจ้าของเรื่องน้องเทียน ค่ะ
ก็ต้องมานั่งรับกรรมจากสิ่งที่เขาได้ทำไว้ไม่ใช่แค่ครั้งแรกและมันมีอีกหลายครั้ง
ซึ่งไม่รู้ว่าเคสก่อนหน้านั้นเนี่ยมันหนักเบาลดหลั่นกันไปมากน้อยขนาดไหน
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับที่พี่ปลาเอามาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย
คือมันไม่ใช่แค่เป็นอุทาหรณ์เลยนะมันเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
มันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่คนคนหนึ่งจะสามารถพึงกระทำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ ต้องคิดเยอะๆ ต้องคิดเยอะๆ
ต้องคิดถึงผลเสียที่มันจะตามมาและพี่ปลาก็แนะนำน้องได้ดีครับว่า
ผลสุดท้ายอะการฆ่าตัวตายมันไม่ใช่เป็นการปิดสวิตช์ทั้งหมด ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าตายไปแล้วปุ๊บจะทดแทนกันได้ไม่ใช่ฮะ
คนที่ทำไว้อย่างนี้จะต้องไปทนทุกข์ทรมาน
ถ้าเราเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของเวรกรรมนะครับ
นรกขุมไหนก็ไม่รู้จะต้องไปทนทุกข์ทรมาน
จะต้องไปทำอะไรซ้ำเดิมอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เวียนไหว้ตายเกิดไปอีกกี่ชาติ ถูกไหมฮะ
แต่สิ่งหนึ่งพี่ปลาแนะนำดีอย่าอย่าฆ่าตัวตาย
จงยอมรับในชะตากรรมของตัวเอง อันนี้สำคัญที่สุด
และเราต้องยอมรับในฐานะที่เราสำนึกแล้วนะเราคิดได้แล้วนะว่าสิ่งที่เราทำอะ
เราได้รับรู้หมดแล้วเพราะความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับ
มาตกอยู่กับเจ้าของเรื่องหมดแล้ว เป็นกำลังใจให้นะ
คือเหตุการณ์มันมันฟังแล้วมันดาร์กมากอย่างที่ผมบอกนะว่า
ปลาก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังได้เป็นอุทาหรณ์
ให้รู้จักในเรื่องของบาปบุญคุณโทษได้เป็นอย่างดีนะฮะฝากขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยแล้วก็
วันนี้ขอบคุณพี่ปลานะฮะขอบพระคุณครับโอ้ดาร์กดำดิ่งจริงครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเราฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการแบบพี่ปลาจ๊ะเอ๋ของเรานั่นเองครับ
และวันศุกร์หน้านะครับเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเรานั่นเองครับ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ